ในขณะที่การตรวจสอบเรื่องของการจัดตั้งมูลนิธิครับคุณผู้ชม

ว่าถ้าไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
มูลนิธิแห่งนี้เนี่ยฮัมซะเนี่ยก่อตั้งมาจัดตั้งมา
ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ตามหลักการกติกาหรือเปล่า

ข้อกำหนดของการจัดตั้งมูลนิธิได้ถูกระบุไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ หนึ่งร้อย
ระบุว่า มูลนิธิคือทรัพย์สินที่จัดสรรไว้โดยเฉพาะสำหรับวัตถุประสงค์เพื่อการกุศลสาธารณะ
การศาสนา ศิลปะ วิทยาศาสตร์ วรรณคดี การศึกษา หรือเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างอื่น
โดยไม่ได้มุ่งหาผลประโยชน์มาแบ่งปันกัน
อีกทั้งการจัดการทรัพย์สินของมูลนิธิต้องไม่เป็นการหาประโยชน์ให้กับบุคคลใด
ซึ่งทุกมูลนิธิจะต้องระบุวัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง เพื่อดำเนินกิจการเกี่ยวกับการสังคมสงเคราะห์เท่านั้น มูลนิธิสมาคมนี่จะต้องจัดการทรัพย์สิน แล้วก็ ไอกองทุนจัดตั้งนะครับ ที่มันจะตั้งครั้งแรกเนี่ยคุณไปบริหารจัดการกองทุน และไม่ต้องไม่ต้องไม่เอามาแบ่งปันกัน การการคืนทรัพย์สินที่คุณว่าเมื่อกี้แบ่งปันหรือเปล่าล่ะแบ่งปันผิด ผิดวัตถุประสงค์ผิดหลักประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผิดหลักกฎหมายว่าด้วยมูลนิธิและ
สำหรับรายได้ของมูลนิธิตามกฎหมายได้ระบุว่าจะต้องมาจาก สี่ ช่องทาง ได้แก่เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้ยกให้โดยพินัยกรรม หรือนิติกรรมอื่นๆ
ซึ่งไม่ได้มีข้อผูกพันให้ต้องรับผิดชอบหนี้สินหรือภาระอื่นๆ
เงินที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้ กำไรที่เกิดจากทรัพย์สินของมูลนิธิ และรายได้อันเกิดจากการจัดกิจกรรมของมูลนิธิ
ส่วนการเรี่ยไรเงินบริจาคของมูลนิธิผ่านการใช้สื่อ จะต้องขออนุญาตจากกรมการปกครอง เพื่อให้คณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรอนุมัติก่อน จึงจะทำการเรี่ยไรได้
และรายรับรายจ่ายของมูลนิธิจะต้องทำงบดุลบัญชีให้ทางกรมการปกครองรับทราบด้วย
คนใดก็ตามที่มีความประสงค์จะขอเรียอะไรไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ
ถ้า เป็นการเรียรัยโดยการโฆษณาหรือผ่านสื่อเนี่ยจะต้องมาขออนุญาตเรียรัยที่ที่นี่ครับที่ผมทำงาน
จะต้องรับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาการ คณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไร
ซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ต้องนำเข้าที่ประชุมทุกครั้ง
นายปรนตยังระบุด้วยว่าการกระทำของมูลนิธิฮัมซะ
เป็นการทำผิดวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งมูลนิธิและพฤติการที่เกิดขึ้น
อาจเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน
หรือไปสร้างไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ไม่เป็นเรื่องที่ที่อยู่ในวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเนี่ย
มันจะวิ่งไปหากฎหมายอีกตัวหนึ่งก็คือ
ถามว่าเขาใช้ มูลนิธิเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะไปฉ้อโกงประชาชน
มันก็จะไปผิดตามกฎหมายอาญาซึ่งกฎหมายนั้นจะหนักกว่า
ตัวของมูลนิธิเนี้ยไม่ได้ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้เลย
แต่เพียงแต่เอาชื่อเอาหัวเล่มเนี่ยของมูลนิธิเนี่ย

เพื่อที่จะง่ายต่อการโน้มน้าวเนี่ยง่ายต่อการต่อการได้มา
ซึ่งทรัพย์สินที่ตนเองคาดหวังเนี่ยที่ตนเองไปหลอกลวง
เอาชื่อไปกล่าวอ้าง แล้วก็ชักชวนคนให้มาลงทุนมาร่วมทุน
ซึ่งมูลนิธิเนี่ยจะระดมทุนไม่ได้
สำหรับกรณีนี้ นายปรนชระบุว่า
จะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าความผิดที่เกิดขึ้น
เกิดจากตัวมูลนิธิ หรือเกิดจากกรรมการที่บริหารมูลนิธิ

จะต้องถูกเพิกถอนจากการบริหารในทันที
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกรมการปกครอง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน